ทำไมต้องไปดึงน้องคนนี้ลงมาจากเวทีหมอลำด้วย

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาต้องการจะจับมือกับนักร้องหมอลำ
แต่นักร้องเนี่ยสายตากำลังมองเด็กที่กำลังเต้น

ไม่ได้ยินเสียงคนที่ต้องการจะจับมือ

ปรากฏว่าพอมีคนเข้าไปช่วยน้อง

โดนกระชากลงมาแล้วน้องเขาบาดเจ็บเนี่ย

หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยต้องมาเคลียร์
แต่การเคลียร์ของตำรวจในคืนที่เกิดเรื่อง
คือเอาไฟมาส่องแล้วแยกแยกเสร็จปั๊บ
วันนี้เมื่อตอนช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างการคุยกันอยู่ที่โรงพักฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เวทีหมอลำ
ในอำเภอมันจาคิรีที่ขอนแก่นเป็นหมอลำซิ่ง

นะฮะช่วงนี้เป็นหน้าหมอลำด้วย

แล้วเขาสนิทกันกับคนที่อยู่ในวงหมอลำค่ะ
ก็เลยเชิญขึ้นไปเต้นด้วยแล้วดูท่าเต้นเขาสิฮะ

โอ้โหทำให้คนข้างล่างก็สนุกสนานเฮฮา

นี่นะฮะจังหวะนั้นก็มีผู้ชายคนหนึ่ง

จังหวะที่เขาอยากจะขอจับมือกับนักร้องเนี่ย

จนทำให้คนก่อเหตุเนี่ยโมโห

จังหวะนั้นเนี่ยเห็นไหมนี่กระตุกน้องลงมาแบบนี้

แขนของน้องไปขูดกับขอบเวทีบาดเจ็บ
หัวเข่าตกลงมากระแทกพื้นช้ำอีกต่างหาก
คือช่วงหัวเข่าช่วงต้นขาช่วงแขนเนี่ย

หลังจากนั้นก็มีคนชุดดำต้องการเข้าไปช่วยน้อง
พอจะเข้าไปช่วยปรากฏว่าฝั่งคนก่อเหตุ
ก็ยกพวกมารุมทำร้ายกันเกิดขึ้นอีก

เหตุการณ์แรกคือดึงน้องโบ๊ทตกมาจากเวที
เหตุการณ์ที่สองก็คือไปรุมทำร้ายพลเมืองดี
ตำรวจโรงพักบรรจาคีรีครับรับแจ้งเรื่อง
หลังจากนั้นก็วันนี้นัดทั้งสองฝ่ายไปคุยไปเคลียร์กัน

พูดดีก็ได้ทำไมต้องไปใช้ความรุนแรงขนาดนั้น
แล้วมีข้อมูลบอกว่าคนก่อเหตุมีการพูดเหยียด
พวกสาวประเภทสองด้วยนะอารมณ์แบบว่าไม่ชอบ
มาดูผู้หญิงเต้นไม่ได้มาดูกระเทยเต้นอะไรแบบนี้

เราไปคุยกับน้องโบ๊ทอายุสิบสามเองนะครับ

น้องโบ๊ทบอกว่า ตัวเองรู้จักกับนักร้องและวงหมอลำเป็นอย่างดี
เขาก็เลยเชิญน้องขึ้นไปเต้น

ซึ่งน้องก็งงเหมือนกันว่าทำไมต้องทำน้องถึงแบบนี้ด้วย

คือคุยกันดีก็ได้นี่นะฮะ
แล้ววันนี้เมื่อตอนช่วงบ่ายโมงเนี่ยตำรวจนัดให้ไปเจรจากลายเกลี่ย
ถามว่าแล้วน้องจะเอายังไงน้องบอกเดี๋ยวต้องขอคุยก่อน

ลำพังตัวน้องเองนี่ก็เจ็บแล้วนะ
แล้วคนที่เขามาช่วยน้องก็โดนลุมทำร้ายอีกต่างหาก

เขาก็แบบที่ว่าเขาอยู่เมาวิ่งไปวิ่งมา
ค่ะเขาแล้วเขาก็พูดว่าพูดกับกระเทย
พูดเลยว่ามึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ

นักร้องนักร้องเขาไม่สนใจ อ๋อ คิดว่านัก
เขาไม่สนใจเราเอ้ยไม่สนใจคนนั้น คือเขาจะขอจับมือนักร้องแต่นักร้องเขามองไม่เห็นนักร้องเขายังไม่ทันจะหันมาเขาก็เลยกระชากตกก่อน
คุยกันมาเคลียร์กันซะให้มันแล้วซะอยู่โรงพักนั่นน่ะมื้อนี้ก็นัดตอนบ่ายล่ะก็เลยว่าเฮ็ดอิหยังผู้น้องก็แค่สิบสามปี
ผู้ผู้เฮ็ดผู้ดึงกระชากลงก็ใหญ่กว่า เออคนที่ทำนั้นก็โตกว่าแก่กว่า
เป็นอารมณ์ที่กำลังอินอยู่กับแบบเอออยาก
อยากคุยอยากอะไรแต่มันก็ไม่น่าที่จะดึงเขาลงมาแบบนั้นเนอะ
นี่แหละครับตำรวจโรงพักมันจคีรีครับ
ท่านผู้กำกับการโรงพักบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
แล้วก็เจรจาพูดคุยไก่เกลี่ยกันนะฮะ
ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอนผิดว่าไปตามผิด
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ

นี่เฉพาะของน้องโบ๊ทนะในฝั่งของคนที่ไปช่วยแล้วก็โดนทำร้ายอีก
อันนั้นก็ต้องเดี๋ยวต้องแยกกันไปอีกนะฮะรอติดตามความคืบหน้าครับ
แทนที่งานจะได้ไปอยู่ความสนุกสนานเนาะ นะคะ มาเป็นแบบนี้ อืม